คุณแม่ป่วยเป็นโรคหัวใจมาเป็นเวลาสิบปีได้แล้วนะคะ

จากคุณแม่เขาใช้ชีวิตแบบปกติมาก

แล้วก็ พอช่วงหลังมาสักปีกว่าๆเกือบสองปี
ก็มาเจอว่ามีเป็นมะเร็งแทรกซ้อนเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยจากที่หัวใจคือคุณแม่เป็นลักษณะของโรคหัวใจคือกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง

มันจะต้องกินยาเพื่อปรับสภาพร่างกาย
มันไม่ได้เหมือนกับพวกเส้นเลือดหัวใจตีบ
หรืออะไรที่ทำบอลลูนได้แล้วมันก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จนกระทั่งร่างกายมันก็พยายามจะแบบฟื้นฟูตัวเอง
อวัยวะอย่างอื่นมาช่วยเป็นพลังเสริมของร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจนวันหนึ่งพลังงานสำรองนั้นมันก็อาจจะหมดไป
แล้วมันก็บวกกับว่าเรามาเจอว่าเรามีโรคแทรกซ้อนอีก
ทำให้แบบแทนที่ว่าหัวใจไม่แข็งแรงแล้วเออปอดอาจจะดีกระดูกอาจจะดี
มันก็กลายเป็นว่า เออหัวใจไม่แข็งแรงปอดก็มาเจอโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระดูกก็มาปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เจอเนี่ยเจอที่เยื่อหุ้มปอดกับกระดูก
ซึ่งก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นระยะที่ลุกลามแล้ว
ซึ่งตอนที่คุณแม่เจอเนี่ยก็ คุณแม่ก็ยังทำงานปกติ
แล้วก็สั่งห้ามเพลงไม่ให้เพลงบอกใครเรื่องของอาการโรคมะเร็ง
เพราะว่าไม่อยากจะให้ทุกคนเป็นห่วง
แล้วก็คือเขาจะพูดเสมอว่าเขาไม่อยากใช้ชีวิตแบบเป็นคนป่วย
ก็อยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันอะไรอย่าง
เขาก็ยัง มีความคิดว่าเขาจะสู้เขาจะหาย
ก็เลยไม่ให้เพลงพูดเรื่องโรคมะเร็งกับใครหรอก
ว่าเรื่องโรคหัวใจอะเพนก็เพนก็แบบแกมแกมบังคับเขา

เพราะว่าบางทีแม่ไปไปกองถ่าย
คงจะต้องฝากพี่ๆน้องๆช่วยดูแลแม่ด้วย

เกือบเกือบสองปีตอนนั้นคุณแม่ก็ยัง ทำงาน
ถ่ายละครอะไรปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่คุณแม่ก็มีความโชคดีตรงที่ว่าโรคมะเร็งของเขาเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีการรักษาแบบใหม่ที่มันเป็นยา target ที่เราไม่ต้องใช้คีโมอย่างเดียว คือคีโมมันจะทำลายทั้งเซลล์มะเร็งทั้งเซลล์ดีด้วย แต่ว่าคุณแม่ร่างกายเขาสามารถรับยาที่เป็นยายา target ได้ มันก็จะฆ่าแต่เซลล์มะเร็งอย่างเดียว ซึ่งมีแค่แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ป่วยเป็นมะเร็งที่จะรับยาตัวนี้ได้ มันก็จะราคาสูงหน่อย มันก็ ก็ต่อสู้กันมาโดยตลอด แล้วก็อาการก็
ดีมากในช่วงแรกก็เหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงแรกๆที่เป็น มาทรุดเอาก็คือช่วง ถ้าทรุดหนักๆเลยอะก็จะเป็นช่วงประมาณคงว่าสัก สามสี่เดือนที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะเริ่มมีเอฟเฟกต์ของยาที่ต้องเปลี่ยนตัวยาแล้วก็มีเริ่มเบื่ออาหารผอมลงผอมลงเยอะเป็นสิบกิโลเลยแต่ว่าจากเดิมที่เขาแบบอวบๆเนาะมันก็เลยอาจจะดูไม่ได้ซูบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่ทรุดหนักจริงๆก็คือรอบสุดท้ายที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยแหละ
แล้วก็เขาก็คิดว่าเขาไม่เป็นไรทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจน จริงๆคุณ
รักษาที่โรงพยาบาลจุฬาเนาะแต่ว่าครั้งเนี้ยก็คือครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมันฉุกเฉินจริงๆ
หนักนะคะ จริงๆช่วงหลังๆที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ค่อนข้างหนักมากแล้วอะ
เพลงเจอคุณแม่ทุกอาทิตย์คือพาไปหาหมอ
แล้วทุกครั้งเราจะเห็นว่าเขาเริ่มอาการเหนื่อยเยอะ
เราก็จะให้เขาเอาแต่นั่งรถเข็น

ขึ้นรถลงรถก็เอารถเข็นไปรับอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้เห็นเขาเดินเที่ยวมาเป็นเวลาเป็นเดือนแล้ว
เพราะเราให้เขานั่งก่อน
วันนั้นก็คือเป็นวันที่เพลงได้เห็นคุณแม่เดินเอง
ครั้งสุดท้าย

เขา ทรุดลงเยอะมา
แต่ก็ยังจิตใจอะ
สู้นะแต่ว่าร่างกายมันไม่ไหวเราก็
เลยเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าอืม เดือนเดือน

เข้าโรงพยาบาลคือหายใจหอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยก็เลยต้องไป แต่คุณแม่ไม่ได้มีกัง
ใช่ใจสู้คือใจสู้มาก
อันนี้คือต้องยอม เพราะว่าตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
ที่รู้ว่าเขาเป็นโรคหัวใจเหมือนกัน

แล้วหมอเคยเจอคุณหมอหลายๆท่านบอกว่า

หัวใจทำงานจากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำอยู่แค่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์

หกเดือนหมอให้เลยเต็มที่แค่นี้

แต่คุณแม่ก็ใจเสียมาก

ก็อาจจะยังไหวอยู่ก็ได้ จริงๆย้อนกลับไปตอนโรค
มันเป็นการรัก

ฟื้นฟูให้หัวใจมันดีขึ้น

มันก็ต้องแบบถึงขั้นใช้หัวใจเทียม

คุณแม่ก็อาจจะไม่รอดตอนผ่าตัด
ตอนหลังจะย้อนกลับมาทำมันก็มันก็ช้าไปแล้วค่ะ
จริงเขาก็มีเวลาเยี่ยม

เราก็ขอให้ได้ดูแลเขา เพราะว่าทุกเจ้าหน้าที่ก็ทราบว่าอาการหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้ยังโชคดีที่ช่วงระยะสุดท้ายคงได้อยู่กับเขา ตลอด
ก็อยู่ข้างเขาตลอดทั้งคุณพ่อด้วยน้องด้วย
เราก็ได้เห็นว่าเขาอาการหนัก แต่เขาก็ยังสู้ มีหลายวันมากเลย
สองสามครั้ง เพลงจนเพลงหลอนโทรศัพท์ไปเลยว่าแบบใครโทรมาเพลงก็สะดุ้งไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอไปถึง คุณแม่ก็ฮึบขึ้นมาฮึบขึ้นมาแบบทุกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าร่างกายเขามันก็บอบช้ำแล้วก็อ่อนแอมากจนมันก็คงยากที่จะฟื้นตัว
เราเห็นแล้วเราก็มีบางมุมที่เราก็คิดว่า เขา กำลังฝืนเพื่อเราหรือเปล่า
คุณแม่ได้มีสั่งเสียไว้บ้างไหมคะ ก็เขา
จริงช่วงที่เขายังพูดคุยอะไรได้ปกติยังไม่ได้มานอน
ก็คงเป็นสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นแบบแม่เป็นห่วงรักลูกรักพ่ออะไรอย่างเงี้ยขอให้

แสดงว่าแม่ก็ยังมีห่วงในตัวเรากับน้องชายอยู่ใช่ไหมคะ?
อย่างเพลงเพลงก็ค่อนข้างดูแลตัวเองได้ทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครอบครัวของตัวเองแล้วแล้วก็

น้องก็ยังอายุน้อยกว่าเราแล้วก็เขาก็ยังไม่ได้เป็นฝั่งเป็นฝา

เป็นห่วงน้องมากกว่า แล้วก็คงห่วงพ่อด้วย เพราะว่า เพราะว่าเขาตัวติดกันมาโดยตลอด แม่ไม่ได้ถ่ายละครแล้วเขายังพูดว่าอยากไปทำงาน พูดนะคะก็ก็ก็พูดตลอดเขาก็จะแบบเวลาเพลงบอกว่าเพลงพยายามบอกเขาว่าให้บอกทุกคนเถอะว่าเราเจอโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยมัน

ทุกคนเขาพร้อมที่จะแบบให้กำลังใจเราเผื่อเราจะได้ไปเจอแบบ
เออหนทางการรักษาอะไรที่มันดีๆก็ได้หรือว่าแบบเราอาจจะแบบ
ได้เจอคนที่เราไม่ได้เจอมานานแล้วเราอยากเจออะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่ว่าคุณแม่ก็ย้ำมากว่าแบบไม่อะแม่แบบยังอยากทำงาน
ไม่อยากอยู่เป็นคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ทุกคนเจอแล้วแบบเออ
แม่ป่วยแม่โทรมแล้วไม่กล้าที่จะแบบ
เรียกแม่ไปทำงานหรือชวนแม่ไปไหนเขาก็เลยแบบว่า
เออเชื่อเถอะเขาจะดูแลตัวเองให้เขาหายให้ได้
ก็ขอให้เราทำให้มันเป็นปกติมากที่สุดดีกว่า
หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับ ในเรื่องแบบว่าการการสู้เป็นคุณแม่ สู้อย่างเงี้ย อ๋อ ก็ฉันก็คิดว่ามัน
ก็ได้ทุกอย่างที่
ที่เป็นสิ่งดีในตัวเฟรมก็มาจากคุณแม่แหละ
คือเขาก็เป็นแบบอย่างของเราในทุกเรื่อง
คือเพลง เข้มแข็งได้หรือว่าผ่าน อะไรทุกๆอย่างมาได้
ชีวิตเราก็ไม่ได้ราบรื่นตลอดเวลาเนาะ
เราก็เจอเรื่องที่แย่มาทุกครั้งเราก็ผ่านมาได้

คุณแม่เป็นกำลังใจ

เขาทำได้ทุกอย่างได้ดีเขาเก่งเขาอดทน
แล้วเขาก็อยากให้เราแบบ

เท่าเท่าที่เขาจะทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เห็นในความอึดในความเก่งของเขา
เราก็เก็บตรงนั้นมา
เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบมีทุกวันนี้
เราก็สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้
ก็ยังบอกคุณแม่ในในตอนสุดท้ายว่า

คือทุกอย่างแม่ให้เพลงมาหมดแล้ว
อยู่ในตัวเพลงเองแล้ว
ก็ ขอให้แม่เขาเชื่อว่า
จะอยู่ต่อไปได้อย่างดีที่สุด

คือมันก็เป็น สามสี่ วันหลังที่เขา
หลับไม่ค่อยได้สติแล้วนะคะ
แต่ว่าคุณหมอทุกท่านก็ยืนยันว่า
เขาได้ยินนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบสนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ไม่รู้เขาได้ยินหรือเปล่า

พอไม่พูดตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปพูดตอนไหน

ก็บอกทุกอย่างแล้วค่ะ กำหนดการเนี่ยคือพอดีตอนเนี้ยกำลัง รอเช็คกับทางหลวงพี่เพราะว่าทาง
ติดเรื่องของกำหนดการอยู่นิดนึงว่า เรื่องที่เก็บและกำหนดการต่างๆอะไรเงี้ยว่าว่ามัน
จะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะต้องขอ แจ้งอีกทีนึงยังไงอาจจะฝากให้ ติดตามทาง
ทางของเพลง เพราะว่าเพลงก็จะคอยจะคอยอัปเดตอะไรเงี้ยค่ะ คือตอนนี้ก็มีสวดเจ็ดวันแน่ๆแหละ วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง
แล้วก็นับไปอีก หก วันเป็น เจ็ด วันนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่เก็บก็อาจจะต้องเผาในวันที่เจ็ด
เลยหมายถึงว่าวันที่สวดวันที่เจ็ดเลย
หรืออาจจะต้องเป็นวันอาทิตย์ที่หก ค่ะ

แต่ว่าถ้าเก็บก็คือเก็บไว้หนึ่งร้อยวันก็น่าจะเป็น เอ่อช่วงวันที่
สอง หลังจากที่ครบร้อยวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงปลายปีแต่ยังไงคิดว่าภายในวันนี้แหละ
คงจะต้องทราบแล้วว่าสรุปจะจัดการยังไงค่ะ